คุณผู้ชมครับช่วงวันสองวันนี้เกิดความสูญเสียขึ้นกับครอบครัวพิทักษ์คุมพลนะครับ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยจุฬาราชมนตรีคนที่ สิบแปด ถึงแก่อนิจกรรม
ค่ะ ในขณะที่เมื่อวานนี้น้องชายของจุฬาราชมนตรีนั้นถูกคนร้ายกระหน่ำแทงเสียชีวิตนะฮะ
เป็นน้องชายแท้ของจุฬาราชมนตรีคนที่ สิบแปด ของประเทศไทย
นายดนเลาะอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้าน
เป็นชาวบ้านในพื้นที่อำเภอสิงหานครที่จังหวัดสงขลาเนี่ย
ใช้มีดปลายแหลมด้ามยาวฮะกระหน่ำแทงจนเสียชีวิต
แถวแถวร้านขายข้าวราดแกงรถเข็นนะครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
โดยนายดนเลาะนะฮะหลังจากที่โดนแทงแล้วเนี่ย
ตำรวจเจ้าหน้าที่ก็ไปจับกลุ่มตัวนายร่อหีมคือผู้ชายคนนี้
แล้วคุมตัวไปสอบปากคำเมื่อวานท่าทีเขาดูแปลกฮะ
ดูหลุกหลิกมีพิรุธแปลกๆ
ดูอยู่ไม่นิ่งก็เลยคาดว่าเขามีอาการหลอนยาหรือไม่อย่างไร
ถึงก่อเหตุกระหน่ำแทงนายดลเลาะน้องชายของจุฬาราชมนตรี

เมื่อช่วงเช้าวานนี้ครับแม่ค้าชาวบ้าน
ที่เขาเห็นเหตุการณ์ตกใจมาก

แต่ว่าด้วยความที่ร้านขายข้าวราดแกงตรงที่เกิดเหตุนะครับ
ช่วงนั้นลูกค้าและแม่ค้าส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงหมดเลย
มีแค่ผู้ตายที่เดินมาซื้อข้าวราดแกงแล้วก็คุยกับแม่ค้าอยู่
นายร่อหิมมาถึงก็ใช้มีดมาแทงเลยครับ
หลังจากนั้นใช้มีดเล่มเดียวกันเนี่ย
บังคับจี้ให้วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างขี่พาเขาหลบหนี

วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างตอนแรกจะไม่ไปนะฮะ
แต่สิ่งที่คนก่อเหตุทำคือเงื้อมีดเล่มนี้จะฟันใส่วินมอเตอร์ไซค์
เขาก็กลัวตายก็เลยจำใจจะต้องขี่มอเตอร์ไซค์พาไป
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณครึ่งกิโลเมตร ค่ะ
พอเขาลงจากมอเตอร์ไซค์รับจ้างเสร็จแล้ววินมอเตอร์ไซค์ก็ขี่รถกลับทันที
หลังจากนั้นตำรวจตามเจอฮะและคุมตัวนายร่อหีมคนก่อเหตุเนี่ย

เจ้าตัวยอมรับก่อเหตุจริงเขาแค้นใจที่ผู้ตายชอบเยาะเย้ย
พูดจาดูถูกถากถางเขากันแกล้งเขาสารพัด
บีบบังคับเขาทำให้เขาเนี่ยไม่มีงานทำนี่นะฮะ
ปมเหตุเมื่อวานนี้นอกจากเรื่องความโกรธแค้นแล้ว
คาดว่าเขาน่าจะเสพยาเสพติดจนหลอน ค่ะ
และยังมีพูดถึงเรื่องแบ่งเงินมรดกไม่ลงตัวอีก
แล้วอ้างว่าตัวเองรู้จักกับผู้ตายเป็นเหมือนญาติกัน

แต่ทางครอบครัวผู้ตายยืนยันว่าไม่ได้รู้จักกัน
ไม่ได้เป็นญาติกันแต่อย่างใดนะฮะ
ร่างของผู้ตายร่างนายดลเลาะพิทักษ์คุมพลนั้น
ทางครอบครัวก็นำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาอิสลามแล้ว

และย้ำยืนยันอีกครั้งว่าผู้ตายกับคนก่อเหตุ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกันไม่ได้เป็นญาติกัน

คาดว่าคนก่อเหตุน่าจะหลอนยาเสพติด

ไปขออำนาจศาลจังหวัดสงขลาฝากขัง
คุมตัวลงมาจากโรงพักขึ้นรถครับ
ในระหว่างทางเจ้าตัวเนี่ย

วันนี้เขาตอบกับนักข่าวมากกว่าเมื่อวานฮะ
บอกว่าสิ่งที่เขาทำลงไป

นอนหลับตื่นมาเนี่ยส่างแล้ว
ไม่ได้มีอาการเมาหรือว่าหลอนแต่อย่างใด
ที่ทำไปเพราะถูกผู้ตายกันแกล้ง

ผู้ตายยังทำหน้าเยอะเย้ยใส่เขาอีก

ไปซื้อมะพร้าวอ่อนก็เลยบันดาลโทษะ

เขาบอกว่าเขาไม่ได้วางแผนล่วงหน้านะครับ

ขอโทษครอบครัวคนตายที่ไม่ได้เกี่ยวข้อง
แต่ต้องมาเดือดร้อนเพราะผู้ตาย

เราถามต่อว่าแล้วจะขอโทษคนตายเขาด้วย
ไม่บอกแบบนี้ฮะ

ตอนที่เกิดเรื่องคือเหมือนเขายิ้มยิ้มเยอะเย้ยเราอย่างนี้เหรอ ครับ
บางทีก็เดินไปก็เด็กของเขาไม่ตายง่าย

แต่นี่ก็เป็นเพียงคำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุนะคะซึ่งผู้ก่อเหตุเองก็เสพยาเสพติด จริงๆด้วยนะคะครับ อืม
ก็เดี๋ยวรอกระบวนการขั้นตอนของกฎหมายก็แล้วกันค่ะ